แล้วอีกหนึ่งงานที่อยากจะบอกกันแบบปากต่อปากตาต่อตาฟันต่อฟันหูต่อหู
จมูกต่อจมูก พอแล้ว จะบอกเรื่องอะไรคะคุณ
แสงสีเสียงตระกาลตาที่จังหวัดพิศนุโลกกับงานงานนี้นะครับ
มหากรรมวิถีถิ่นวิถีไทยวิถีพิศนุโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
ภาพนี้ครับคือภาพบรรยากาศนะครับของการแสดงสื่อประสมแสงเสียงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
ในงานนี้ที่ถูกจัดแสดงขึ้นภายในงานมหากรรมวิถีถิ่นวิถีไทยวิถีพิศนุโลก สองพันห้า
เห็นกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ชาวพิศนุโลกอาจจะงงเขาจัดกันที่ไหน
ถ้าพูดว่าที่ไหนแล้วคุณจะร้องอ๋อก็คือยังไม่ได้จะพูด
นี่ที่บริเวณพระราชวังจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก

อยู่ตรงข้ามกับวัดใหญ่ที่เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราชองค์ใหญ่ไง
หาไม่ยากอยู่ในตัวเมืองนี่แหละคุณผู้ชมครับงานนี้เขาจัดอย่างอลังการนะ
ทั้งเอฟเฟคต่างเสมือนจริงแล้วดูแล้วเหมือนกับเรานั้น
ได้ย้อนยุคกลับไปในสมัยนั้นจริงๆเลยนะครับ แล้วคนที่มานำแสดงนะ ค่ะ
เป็นพระเอกชื่อดังเอ่ยชื่อไปรู้เลยวินัยไกรบุตร

นี่แหละครับคุณวินัยไกรบุตรนะครับมารับบทเป็นพระบรมไตโลกนาฏอีกด้วย
พร้อมกับนักแสดงอีกมากกว่า สองร้อย ชีวิตครับมาร่วมแสดงกันในงานนี้นะครับ
เท่านั้นไม่พอภายในงานนอกเหนือจะมีการแสดงดีแล้วนะ
ยังมีนี่ด้วย เต้นรำสิฮะ งานรำวงย้อนยุค
แล้วก็มีโซนที่เป็นอาหารอร่อยนะครับทั้งของขาวของหวานไปจนถึงของดีของเด็ด
จากเก้าอำเภอของชาวพิศนุโลก เยี่ยมเลยต้องมีกล้วยตาก
แน่นอนค่ะกล้วยตากแต่ว่ามาขายที่พิศนุโลก เออแปลกเนอะ
กล้วยตากเป็นการแปรรูปกล้วย น้ำผึ้ง เออเรียกให้ถูก
กล้วยชุบช็อกโกแลตสตอเบอรี่ด้วย อันนี้ข้าวเปิ๊บสุโขทัยคุณเห็นไหม
ข้าวเม่าพ่อควายชุมพลก็มี มีซั่วเมืองสองแคว คือมาจากหลายที่จริง
มีซั่วนี่ก็อร่อยบอกให้ก็ไปลองกันได้นะครับความอร่อยของที่นี่
ที่งานมหากรรมวิถีถิ่นวิถีไทยวิถีพิศนุโลก สองพันห้าร้อย
บริเวณพระราชวังจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เขาจัดไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้บอกก่อนแล้วกัน
ว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ผมคุ้นเคยมาก

สมัยเด็กผมเรียนอยู่ที่นี่

สถานที่แห่งนี้สนามพระราชวังจันทร์เนี่ยแต่ก่อนเขาคือโรงเรียน
อันนี้เล่าเรื่องจริงแต่ก่อนเนี่ยคือโรงเรียนพิศนุโลกพิทยาคม
ผมเรียนอยู่ที่นี่แล้วทีนี้โรงเรียนแห่งนี้ด้านใต้ใต้ดิน
คือมันเป็นสถานที่ที่เป็นสนามเป็นพระราชวังจันทร์มาก่อน
หลายปีแล้วคือขุดลงไปเจอแต่อิดเจอแต่เส้นทางเก่าเนี่ย
จะเจอแบบนี้อันนี้คือเขาบูรณะแล้วนะเพื่อที่จะได้เห็นว่าสมัยก่อนเป็นยังไง
เขาเลยย้ายโรงเรียนไปไว้อีกที่นึง
แล้วส่วนตรงนี้เขาบูรณะเป็นพระราชวังจันทร์อนุรักษ์เอาไว้
โอ้เยี่ยมเลย
ผมเคยวิ่งเล่นแถวนี้เคยกระโดดหนีกำแพง
ดีแล้วแหละที่คุณก็ถูกย้ายออกไป
ผมไม่ได้ถูกย้ายโรงเรียนเขาย้ายออกไป

แต่ก็ดีนะคุณผู้ชมนะเราก็ได้เห็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในพื้นที่ด้วยนะคะ

จัดไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน

นี้ นะคะสุดยอดจริงวันนี้เข้มข้นมากมายนะคะ